ไปต่อที่จังหวัดบุรีรำนะฮะมีต้นลำไยอายุเกือบหนึ่งร้อยปี
ล้มทับบ้านของชาวบ้านสองพี่น้องเขาบอกว่าเขารอดตาย
อย่างหุดหวิดเพราะว่าบารมีของสารตายายครับ
วิญญาณนั้นไปสถิตอยู่ในต้นลำไยต้นนี้นั่นเองนะครับ
วัดอีสานซอยสิบสี่ถนนจิมระเขตเทศบาลเมืองบุรีรำนะครับ
หลังคาพังทะลุอย่างที่เห็นนะฮะเศษอิดเศษปูนกระจายไปทั่ว
สายไฟก็ขาดนะบ้านก็ไฟดับนะครับนางสุนันทาเจ้าของบ้าน
บอกว่าช่วงเกิดเหตุมันตอนสี่ทุ่มเนี่ยนะฮะไม่ได้มีฝน
ตกเลยแต่มีลมพัดมานิดหน่อยจู่นะฮะต้นลำไยต้นนี้
หักโค้นลงมาทับหลังคาบ้านอย่างแรงคนในบ้านก็ตกใจครับ
โชคดีหลานสาวอายุสิบห้าปีกับหลานชายอายุเจ็ดขวบไม่เป็น
อะไรเพราะว่าต้นลำไยนั้นทับลงไปที่บริเวณห้องของหลาน
พอดีเชื่อว่าที่เป็นแบบนั้นเพราะเป็นบารมีของสารตายาย
ที่คนในบ้านนั้นกราบไหว้บูชาเป็นประจำคุ้มครอง
อยู่ ก็กลัวตายายอยู่ที่ศาลอยู่ที่ต้นลำไย เพราะเขา
เคยเข้าทรงเขาบอกมีตามียายอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้
เราก็ต้องทำบอกท่าน ที่ปลอดภัยเพราะตายายช่วยไหม
ค่ะที่ปลอดภัยที่ตายายช่วยถ้าตายายไม่ช่วยคงจะ ลูกหลานคงไม่รอด
ทีนี้เราก็ไปถามชาวบ้านที่เขาก็อยู่แถวนั้น
สองสามีภรรยาบอกว่าจริงแล้วต้นลำไยเนี่ยเขาเห็นมาตั้งแต่เกิดนะคะแก่แล้วแหละ
แต่ไม่มีใครกล้าไปตัดเพราะเชื่อว่าในนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่
เจ้าของบ้านจึงได้มีการทำสารพระภูมิไว้ข้างต้นลำไย
แล้วชาวบ้านในระแวกนั้นเองก็พากันนำดอกไม้นำทูบเทียนมาจุดกลับไหว้บูชาทุกวันพระ
วันสำคัญต่างเป็นประจำที่ผ่านมาก็ไม่เคยนะไม่เคยเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้
ส่วนสาเหตุที่ต้นลำไยหักครั้งนี้ก็น่าจะเป็นเพราะว่ามีอายุมากแล้วด้วย
แล้วก็ขนาดต้นมันเองมันก็ใหญ่รับน้ำหนักไม่ไหวนะคะ
แต่ก็เชื่อว่าที่เด็กสองคนแล้วก็คนในบ้านปลอดภัยเนี่ย
เป็นเพราะบารมีของสารตาสารยายที่ตั้งไว้คุ้มครองนะคะ